ใกล้แล้วนะ สิบหก พฤษภาคม หลายคนก็มีความหวังอะ

ฝันกันหรือยังถ้ายังไม่ฝันมาฟังความฝันของคนนี้หน่อย
ที่สุดแล้วกลายเป็นฝันที่เป็นจริงนะคะ
ชาวบ้านฝันเห็นต้นตะเคียนสองต้น
ปรากฏว่าไปดูค่ะ
ต้นตะเคียนเนี่ยต้นตะเคียนมีจริงนะคะ

ต้นตะเคียนเนี่ยถูกพบอยู่ที่กลางน้ำบริเวณด้านหลังวัดเสมางาม
อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรมีด้วยกันสองต้น
ต้นแรกพบเมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมามีความยาว สิบสี่ เมตร สิบ เซนติเมตร
ส่วนต้นที่สองพบวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนมีความยาว สาม เมตร ห้าสิบสี่ เซนติเมตร
พระลูกวัดของวัดเสมางามเนี่ยเล่าบอกว่า
ตอนนี้ช่วยกันกับชาวบ้านนำตะเคียนทั้งสองต้น
มาไว้ที่บริเวณสารปู่สมท้ายวัดแล้วแหละ
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะพบตะเคียนสองต้นเนี่ย
มีชาวบ้านมาเล่าให้เจ้าอาวาสฟัง
บอกว่าฝันนะฝันเห็นต้นตะเคียนโผล่ขึ้นจากน้ำ

ก็เลยขออนุญาตเจ้าอาวาสลงไปหาตะเคียนตามความฝัน

หลังจากนั้นประมาณสองเดือน
ก็ระหว่างที่พระลูกวัดนำหมาลงไปเล่น

ก็ไปพบต้นตะเคียนโผล่ขึ้นมาจากน้ำ

ต่อมาไม่นานค่ะไปพบต้นตะเคียนต้นที่สองโผล่ขึ้นมา

ที่บอกว่าฝันเห็นสองต้นก่อนหน้านี้
ก็เลยเชื่อว่าต้นตะเคียนสองต้นเนี่ย
น่าจะเป็นแม่มณีกับแม่ปฐุมค่ะ
ต่อมาพอชาวบ้านทราบข่าวคุณดูสิ

ตะเคียนก็เลยกลายเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ
เอาแป้งมาโรยส่องหาเลขเด็ด
ชาวบ้านก็บอกเรานะบอกว่า
เนี่ยเลขที่เห็นนี่คือ สาม หนึ่ง สี่ สาม สอง ห้า สาม สอง แล้วก็